อีกหนึ่งเรื่องที่อยากให้คุณผู้ชมทั้งชื่นชมแล้วก็ช่วยเหลือเด็กคนนี้หน่อย

คุณครูท่านหนึ่งเนี่ยเพิ่งจะมาทราบความจริงค่ะว่าน้องโอเนี่ยนะไม่ยอมกลิน
ไม่ยอมกินข้าวกลางวันตลอดปีการศึกษาที่ผ่านมา

เอาค่ารถเหล่านั้นเนี่ยค่าอาหารกลางวันของเขาเนี่ย

อยู่กับย่าสองคนพ่อเสียชีวิต
แม่ทิ้งไปตั้งแต่เด็กก็ต้องทำงานหาเลี้ยงตัวเองตั้งแต่เด็กอะค่ะ

ครูขอโทษโอนะครับที่ครูไม่รู้เลยว่ามีนักเรียนของครูลำบากขนาดนี้
ข้าวกลางวันมาตลอดปีการศึกษาที่แล้วเพื่อประหยัดเงินค่ารถ
โอเด็กชายจินทัศน์ดอกดินเป็นนักเรียนมสามที่โอประจำชั้น

พ่อแม่ทิ้งไปตั้งแต่สิบเอ็ดเดือนต้องอยู่กับย่า
ตอนนี้กำลังลำบากไม่มีค่าเทอมไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่ค่าอาหารกลางวัน
สิ่งที่ครูจะช่วยได้ตอนนี้มากที่สุดก็คือ
ให้ขึ้นมาทานข้าวกลางวันกับครูทุกวันเพื่อให้ท้องอิ่ม
ใครที่ต้องการช่วยเหลือเด็กให้โทรเข้ามาที่โรงเรียนอ่างศิลาพิทยาคม
แล้วแจ้งชื่อให้ทุนนักเรียนชื่อเด็กชายจินทัศน์ดอกดินได้เลยค่ะ
โรงเรียนจะออกใบอนุโมทนาบัตรให้ท่านด้วย
บุญไม่ต้องทำที่วัดแต่ช่วยเด็กคนนึงคงได้บุญมากมาย
ทีมข่าวก็เดินทางไปที่โรงเรียนอ่างศิลาพิทยาคม

ไปเจอกับนายชัยพัฒน์เชื่อมชิดผู้อำนวยการโรงเรียน
แล้วก็นางสาวธนัญญาสุภาษีครูโอที่เป็นคนโพสต์ข้อความใน เฟซบุ๊ก เนี่ยแหละค่ะ เพื่อนกระซิบมาบอกคุณครูว่า จินภัทรเนี่ยค่ะไม่ค่อยได้ทานข้าว มาเทอมที่แล้วก็ไม่ค่อยได้กินอดบ้างกินบ้างอะไร

น้องโอหรือว่าเด็กชายจินพัฒน์เล่าให้ฟังบอกว่า
โอดีใจที่มีคนมาช่วยเหลือ
แล้วก็ยอมรับค่ะว่าครอบครัวเนี่ยยากจน
น้องโอพยายามช่วยเหลือตัวเองมาตลอด

ส่วนแม่เนี่ยก็ไม่ได้อยู่กับน้องโอ

จำหน้าแม่ไม่ได้ไม่รู้เหมือนกันว่าแม่หน้าตาเป็นยังไง
เพราะว่าแม่ไม่อยู่ตั้งแต่น้องโอเด็กแล้ว
ช่วงปิดเทอมน้องโอต้องไปหางานทำนะคะ
ได้เงินมาสองพันบาทแน่
ให้คุณย่านำไปจ่ายค่าน้ำค่าไฟหนึ่งพันบาท
ส่วนเงินที่เหลือน้องโอจะเอามาจ่ายค่าเทอมค่ะ
แต่ตอนนี้เนี่ยพอคุณครูแชร์โพสต์ออกไปคนเข้ามาช่วยเหลือเยอะ
น้องโอก็บอกว่าน้องโอน่าจะเรียนหนังสือได้ดีขึ้น
น่าจะมีเวลาให้เวลากับการอ่านหนังสือการตั้งใจเรียนได้มากขึ้น

ส่วนใครอยากจะช่วยเหลือค่าเทอมหรือว่าช่วยเหลือด้านอื่นๆให้กับน้องโอนะคะก็อย่างที่บอกว่าจะไปที่โรงเรียนอ่างศิลาพิทยาคมก็ได้
หรือว่าจะโทรไปแล้วก็บอกว่าอยากประสงค์ที่จะมอบทุนให้กับเด็กชายจินพัฒน์ดอกดินก็ได้เหมือนกัน
ไปไม่ยากครับอยู่อ่างศิลานี่เอง
เชื่อว่าน้องคนนี้จะเป็นคนดีคนหนึ่งในอนาคต
เขารู้จักรับผิดชอบแล้วเขารู้ว่าอะไรที่เขาต้องทำแม้ว่าเขาจะยังเด็กอยู่
เหมือนที่ครูโอบอกนะคะว่าจริงทำบุญหลายคนมักจะไปทำที่วัดก็ได้
แต่ถ้าทำบุญด้วยการช่วยเหลือชีวิตคนคนหนึ่งให้เขามีอนาคตที่ดีขึ้นได้
อันนั้นน่าจะเป็นบุญที่ยิ่งใหญ่มาก
ทำกับคนนี่แหละครับนะมันสุดยอดแล้วนะฮะ